เวลารู้ตัวว่าถ้าสติเราอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเสพสารอะไรเข้าไปเนี่ย ค่ะ
อย่าพยายามเอาของมีคมหรือปืนไว้กับตัวเลย

ปั้งลั่นใส่ตัวเองฮะ อ้าว
เหตุเกิดบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้ครับ
ที่บ้านหลังนี้ครับพื้นที่ตำบล ท่าล้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
คนเจ็บเนี่ยชื่อวินิตคงสมวัยอายุสามสิบแปดปี
เขาเรียกกันเน่งท่าล้อ
โดนปืนยิงเข้าไปที่ท้องขวาใต้สะดือในหนึ่งนัดครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลเลย

ในห้องนอนของเน่งเนี่ยมีปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ อยู่บนเตียงเลย
แล้วก็มีลูกกระสุนสองลูกด้วย
แล้วก็มีอุปกรณ์การเสพ

เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนี่ห้องนอนของไอ้เน่ง

แต่ตอนหลังก็เหมือนจะเบาลงหันมาดื่มน้ำกระท่อม

ส่วนเน่งคนเจ็บครับแพทย์ส่งตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจคาบเขม่าวดินปืนในมือของคนเจ็บก็คือเน่ง
แล้วเดี๋ยวจะรอสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งครับ